ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกาย
คนสองเหตุการณ์เป็นระยะเวลาไล่เลี่ยกันแต่คนร้ายคนเดียวกัน
คือขี่รถจักรยานยนต์มาอยู่ดีก็ไปทำร้ายเขาเลย
โดยที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อันนี้ดูเหตุการณ์แรกกันก่อนนะคะ
เหตุการณ์นี้เห็นไหมคะคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาครับ
ก็เป็นผู้ชายสูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอายุไม่เกินสามสิบอะค่ะ
จอดรถแล้วไปทำร้ายเขาเลยค่ะเตะเขากกหูเลยค่ะ
คนที่ถูกทำร้ายคือนายอัธนนแบบพิมายอายุสิบเก้าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะ
เขานั่งอยู่กับเพื่อนครับที่ซอยข้างข้างบขศเก่าที่ระยองอะค่ะครับ
คือรอพ่อมารับกลับบ้าน แล้วอยู่ดีก็โดนทำร้ายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
นั่งมึนอยู่เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันก็ยืนช็อก

เดินไปเตะเข้ากกหูเขาแบบนี้ค่ะสองข้างนะคะเตะกกหูสองข้าง
นี่เหตุการณ์หนึ่งนะคะ ยังไม่หมด มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อนไม่ถึงชั่วโมง
ใส่ชุดรอดอขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดรอรับแม่ที่ทำงานหน้าโรงพยาบาลระยอง
ตอนที่นั่งคล่อมรถรอแม่อยู่อะค่ะ
มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาประกบข้างรถแล้วต่อยหน้าเลย
ด้านขวาจนคิ้วแตกเย็บไปสี่เข็ม
แล้วคนร้ายก็หนีไปแต่ก่อนหนีไปพูดว่า
ใส่ชุดรอดอแล้วกลางเหรอ
อยู่ดีดีก็ไปว่าเขาแบบนี้ค่ะ ครับ
จากนั้นเนี่ยก็มีคนมาช่วยนะคะ
คือนายกะตันก็ถามว่าใครต่อยผมเขาต่อยผมทำไม
คือเด็กที่โดนต่อยยังงงอยู่เลยอะค่ะว่าใครมาต่อยเขาครับ

นี่นะคะ เราให้คุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ก็ลงไปที่พื้นที่จังหวัดระยองเลยค่ะ
คือสองเหตุการณ์เนี้ย เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันนี่ น้องกระตัน
เป็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คือที่เห็นภาพนี้
เพราะว่าไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือนายกะตันถูกทำร้ายตอนเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
แล้วพอไปดูภาพปุ๊บไปเทียบเคียงกับภาพอีกเหตุการณ์หนึ่ง

ก็เลยทำให้สงสัยว่าคนร้ายมันคนเดียวกันนี่
เดี๋ยวลองลองเอา เดี๋ยวลองเทียบกันดู

ทางห่างกันประมาณหกร้อยเมตร
ช่วงเวลาห่างกันไม่ถึงชั่วโมงสองเหตุการณ์นี้นะคะ

แล้วดูภาพนะคะคือมันคล้ายกันมาก
นี่ค่ะคือคนที่ถูกทำร้ายเขางงค่ะ

ภาพมุมซ้ายคือเหตุการณ์น้องกระตันนะคะ
มุมขวาก็คือเหตุการณ์นายอัธนนท์นะคะ

นี่ค่ะ คือทั้งคู่เขางงค่ะ ว่าทำไมอยู่ดีมาทำร้ายเขาทำไม

ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อน
มีเพื่อนนะคะเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เขาก็ตกใจนะเพื่อนของนายอัธนนท์นะคะ
เขาก็ตกใจนะเขาบอกว่าโอ้โหอยู่ดีคนร้ายเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์แล้วพุ่งมาทำร้ายเลย
แล้วก็พูดจาหยาบคล้ายด้วยนะคะก่อนที่จะหลบหนีไปเพื่อนเองก็ตกใจ
แต่ตัวนายอัธนนท์คนเสียหายบอกว่าเขาจำหน้าได้นะ จำหน้าคนก่อเหตุได้แต่จำทะเบียนรถไม่ได้
ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกพวกนักเลงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ หาเรื่องไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ
ก็อยากจะให้ตำรวจเขาจับใช่ไหม ครับอยากครับ

เขาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดครับอยากให้เขาจับได้ให้มันโดนดำเนินคดีครับ
มีพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างอะค่ะที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะแล้วเขาก็เห็นคนร้ายนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเห็นตอนคนร้ายเดินเข้าไปทำร้ายผู้เสียหายอะค่ะคือเดินแล้วก็พุ่งไปทำร้ายไม่ถามไถ่อะไรเลย
แต่หน้าตาเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้นะคะก็เลยอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เพราะตอนนี้เป็นห่วง
เดี๋ยวเด็กน้องนักเรียนเลิกเรียนก็จะมาอยู่แถวนี้กันเยอะไม่รู้ว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยจะอยู่ดีไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายใครอีกหรือเปล่า
ชุดรอดอที่ถูกทำร้ายอะค่ะนายกะตันนะคะก็ไปขอดูภาพ
กล้องวงจรปิดนะคะที่ป้อมที่โรงพยาบาลระยอง
ค่ะนี่นะคะก็เลยได้เห็นภาพนี้ สุดท้ายเนี่ย น้อง ครับ
บอกว่าโอ๊ยคนเดียวกันเลย คนเดียวกับอีกเหตุการณ์อืม

นี่นะคะแล้วก็มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกันนะคะที่อยู่แถวนั้นแล้วก็เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าคือน้องกระตันเนี่ยจอดรถรอรับแม่ทุกวันช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ครับ
คนร้ายมาถึงขี่รถจักรยานยนต์มาประกบแล้วต่อยเลยพี่วินคนนี้บอกว่าคนร้ายไม่รู้กรรมอะไรไว้ในมือหรือเปล่าด้วยซ้ำ
เพราะว่าต่อยทีเดียวนะน้องคิ้วแตกเลยนะคะ หลังก่อเหตุคนร้ายก็เหมือนกับมองไปรอบๆมองแบบขู่ๆอะ ว่าอย่ามายุ่งนะ คนร้ายก็ขี่รถหนีไป อืม ครับ
พี่วินคนนี้ตัดสินใจไปช่วยน้องกระตันนะคะ ป้าพรก็เป็นอีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์ บอกว่าได้ยินเสียงคนร้ายพูดหยาบด้วยนะคะ
พูดหยาบลักษณะแบบไล่ว่าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ต่อยน้องเขาเลยจนน้องเขารถล้มอะค่ะ น้องเขาก็บาดเจ็บเลือดอาบเลยนะคือคิ้วแตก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

ก็บอกว่าจำหน้าคนร้ายได้แม่นเหมือนกัน ครับ